กลับมาที่คุณจุลินอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์จากประชาธิปัตย์เนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องของการร่วมงานกับก้าวไกลเพื่อไทยหรือไม่นะครับ
เพราะว่าบอกว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
โดยคุณจุลินบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าขอประชุมภายในก่อนตอนเช้านะ
เพื่อฟังว่าในการประชุมรัฐสภาเนี่ย

ซึ่งคิดว่าวันนี้จะเป็นไปได้ทั้งสองเรื่อง
ก็คือ หนึ่ง หากเสนอชื่อของคุณพิธาได้

จะออกมาเป็นแบบเดิมหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นเขางดออกเสียง ใช่ไหมอาจารย์ ครับ ใช่
เสียงประชาธิปัตย์ในการโหวตครั้งแรก

แต่ในครั้งนี้คุณจุลินบอกว่า
ขอพิจารณาก่อนแต่แบบนี้ครับ
แต่คงไม่มีแนวทางในทิศทางเห็นชอบ
คุณผู้ชมมันจะแปลไปได้ยังไงบ้างฮะอาจารย์
ก็แปลว่ายังงดออกเสียงเหมือนเดิม ครับ

ส่วนที่มีการติดต่อจากพักก้าวไกลมาหรือไม่นั้น

ประชาธิปัตย์ไม่เคยไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลกับพักก้าวไกล

ก็ยังตอบไม่ได้และเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
หลายคนพูดคำเดียวกันเป็น สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ ค่ะ อา ค่ะ